พูดก็พูดนะ ว่าก็ว่านะ
เว้าซื่อๆดอก เบื่อแห้งชีวิตคู่นี่
อยากลืมผัว โอ้ยก็เลยมาปลูกเข่านี่ค่ะ
แม่จะได้รีบกินแม่จะได้รีบลืมผัวให้
หัวมันไปกับฝนนี่แหละให้มันไปคราวนี้แหละ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศโดยทั่วไปเนี่ยแหมก็มีความเป็นห่วงเลยนะเพราะว่าเพิ่งลงข้าวไปแล้วแบบนี้กำลังโตเลย
แล้วฝนล่ะ ฝนจะมาลดลงไม่ได้นะ ช่วงเนี้ย
ก็ฝนลดลงจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ลมมรสุมฝนเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เขาทำงานตอนนี้แหมกำลังปานกลาง
ทำไมไม่กำลังแรงล่ะจะได้มีฝน
ก็เขาบอกเขาทำงานได้แค่นี้นะคะและแถมร่องฝนขึ้นไปด้านบน
เอ๊ะและแต่ว่าฟ้ามันก็ยังครึ้มนะ
ที่ฟ้าครึ้มเพราะว่ามีห่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
อยู่ทางตอนบนของประเทศลาวและเวียดนาม
ทำให้ตอนบนของประเทศไทยฟ้าครึ้มฟ้าดำทั้งวัน
แต่ไม่ตกงงมากเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ไม่มีฝนเลยตั้งแต่ช่วงเช้า
รอไปเถอะค่ะแงนหน้ามองฟ้าเอ้ยเมื่อไหร่จะตกเมื่อไหร่จะตก
ถึงมา มาก็เป็นฝนแบบเบา
ไปไวมาไวนู่นมีเล็กน้อยนู่นค่ะ

วันนี้ฝนลดลงชัดเจนมากเดี๋ยวฝนกลับมาอีกครั้งสุดสัปดาห์ค่ะ
คลื่นจุดไหนที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะคะ
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แต่ทะเลอ่าวไทยคลื่นลดลงชัดเจนค่ะ
อุณหภูมิช่วงนี้ฝนไม่มีมันจะร้อนขึ้นเหรอ

อุณหภูมิโดยเฉลี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์สบาย
นอนหลับลึกได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ